ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยที่เมื่อวานเล่าไปนะคะ
กรณีนายประพันธ์ที่เป็นเสียเจ้าของบริษัทประพันธ์ขนส่ง
ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีอะค่ะถูกกลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบคนเลยนะคะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปล้อมรอบรถของนายประพันธ์
ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ในรถ แล้วก็ยิงใส่เข้าไปในรถ
นายประพันธ์นั่งอยู่ในรถกระสุนเข้าที่แก้มแก้มซ้ายทะลุแก้มขวา
รถของนายประพันธ์ก็เลยพุ่งไปชนกับรถอีกสามคันที่อยู่ตรงนั้น
มีคันหนึ่งตกลงไปในคลองและรถของนายประพันธ์ก็ตกลงไปในคลองเช่นเดียวกัน
กู้ภัยไปช่วยนำร่างขึ้นมาพยายามจะปั๊มหัวใจส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายนายประพันธ์ศรีเบนเจวันอายุห้าสิบหกปี
เจ้าของธุรกิจขนส่งประพันธ์ขนส่งเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจน
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าผับชื่อว่าผับแสงตะวัน
ช่วงคืนวันที่สี่ต่อเนื่องวันที่ห้ามีนาคมภาพนี้ค่ะ
อย่างที่เห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ไปล้อมรถแล้วก็ก่อเหตุเนี่ยหลายคนนะคะ
แต่ว่ามีหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจ
บอกว่าตัวเองเป็นคนยิงแต่ตำรวจบอกว่าให้การขัดกันเองอะ
พูดไปวนไปวนมาตำรวจก็เลยไม่เชื่อว่าคนนี้เป็นคนยิง
เชื่อว่าน่าจะมารับผิดแทน ใช่แต่ก็น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้แหละ มาอ้างแทน
เชื่อว่าคนยิงน่าจะเป็นคนอื่นแล้วก็เนี่ยจะจับมาให้หมด
คนที่ร่วมเกาะเหตุตามภาพนี้นะคะทีนี้ย้อนเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
ว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้คืออะไรก่อนเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ
เริ่มตั้งแต่อาทิตย์ที่สามมีนาคมนายประพันธ์ ที่เป็นเจ้าของบริษัทประพันธ์ขนส่งเนี่ยนะคะ
เขาเรียกกันว่าเสียประพันธ์เนี่ยครับไปเที่ยวที่ผับแสงตะวันที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
แล้วไปทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่นนะคะไปเถียงกับกลุ่มของนายชโลธรเกิดสมจิตหรือจุ
มองหน้ากันทะเลาะกันเหตุการณ์ก็ลุกลามบานปลายแต่ว่าสุดท้ายเขาแยกกันไปนะคะในคืนนั้น
แต่ว่าวันถัดมาช่วงวันที่สี่มีนาคมมีการโพสต์ข้อความท้าทายกันผ่านทางเฟซบุ๊ก
มีการท้าทายด้วยถ้อยคำรุนแรงตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา ในลักษณะที่ว่ามีการพาดพิงไปถึงนายอเนก
กล่ำกล่อมจิตหรือเอดดี้ที่เป็นคนในกลุ่มของนายชโลธรนะคะก็คือเป็นคนในกลุ่มวัยรุ่นนี่แหละ
ครับ อืม คือด่ากันด้วยถ้อยคำรุนแรง ซึ่งในคืนวันจันทร์นายประพันธ์เขาบอกว่าเขานัดเคลียร์ปัญหานี้นะ
เขาก็เลยขับรถเก๋งสปอร์ตสีขาวไปจอดหน้าผับแสงตะวันนะคะ
แต่ว่านายประพันธ์เนี่ยไปคนเดียวครับกลุ่มวัยรุ่นที่จะมาเคลียร์ปัญหาเนี่ย
มันมาเป็นสิบค่ะมากันเป็นสิบคนแล้วก็กรูไปที่รถของนายประพันธ์
แล้วก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งในกลุ่มนี่แหละชักปืนยิงใส่นายประพันธ์
พอนายประพันธ์ถูกยิงก็ขับรถเก๋งหนีออกไป
แต่น่าจะถูกยิงแล้วอาการสาหัสรถก็เลยไปพุ่งชนกับรถที่จอดอยู่ข้างทางอีกสามคัน
ได้รับความเสียหายมีรถของคนที่ถูกชนเนี่ย
พุ่งตกลงไปในคลองคันหนึ่งแล้วรถของนายประพันธ์ก็ตกลงไปในคลองชลประธาน
สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะอืมเนี่ยค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่วัดลาดสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายประพันธ์นะคะ
ญาติญาติอยู่ในสาราด้วยความโศกเศร้าก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ
ญาติบอกว่าขอให้ผ่านงานศพไปก่อน แต่ว่านักข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากลูกชายของนายประพันธ์ผู้เสียชีวิตนะคะ
ชื่อว่านายอังกฤษศรีเบนเจวัน ลูกชายเล่าให้ฟังว่าเขาก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของเรื่องนี้นะคะ
ว่ามันเกิดเหตุการณ์ได้ยังไงเพราะว่าฝั่งกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อน
แต่พอจะรู้ว่าพ่อโพสต์เฟซบุ๊ก แล้วก็โตเถียงกันกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
แล้วก็นัดเจอกันเหมือนกับจะเคลียร์ปัญหากันนะคะ ลูกชายยอมรับว่าพ่อเป็นคนใจร้อน ครับ
มีทั้งคนรักและคนเกลียดแต่พ่อไม่เคยมีปัญหากับใครเป็นคนทำมาหากิน
แล้วก็พ่อก็ไปเที่ยวกลางคืนเป็นปกติหลังจากนี้ลูกชายก็ต้องดูแลกิจการในครอบครัวต่อจากพ่อค่ะ
แค่นั้นแหละกลุ่มเขาก็ไม่มีปัญหา กลุ่มเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมังกร อืมแกก็ทำมาหากินปกติใช่ไหม อ่าก็เที่ยวกลางคืนปกติไงครับ เนี่ยค่ะ
ซึ่งลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าทางครอบครัวไม่อยากจะให้เรื่องราวมันบานปลายอะไรไปมากกว่านี้นะคะ
เดี๋ยวให้ผ่านงานศพพ่อไปก่อนทุกอย่างก็ว่ากันไป
ตามขั้นตอนของกฎหมายก็อยากจะให้เวลาตำรวจเขาได้ทำงานด้วย
ซึ่งความคืบหน้าทางคดีนะคะชุดสืบสวนได้ระดมกำลังไปตรวจค้น
บ้านพักของผู้นำท้องถิ่นหลายคนทั่วจังหวัดเพชรบุรีเลยนะคะ
แล้วก็ไปยึดอาวุธปืนได้หลายกระบอกหนึ่งในนั้นก็คือบ้านของนายอเนก
กล่ำกล่อมจิตหรือเอดดี้อย่างที่บอกอะค่ะ
ว่าผู้เสียชีวิตเขาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กเหมือนกับท้าทาย
แล้วก็ต่อว่านายอเนกด้วยนะคะก่อนที่จะเกิดเหตุครับ
แต่บ้านของนายอเนกเนี่ยไม่เจอปืนไม่เจอปืนที่ใช้ก่อเหตุยิงนายประพันธ์นะคะ
แต่ว่านายชะโลธรเกิดสมจิตหรือจุ
ชาวอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีซึ่งก็เป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ไปก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เขาไปมอบตัวแล้วเขาก็บอกว่าเขาเองนี่แหละเป็นคนยิงนายประพันธ์
ตำรวจก็ควบคุมตัวเอาไว้แล้วก็ออกหมายจับในชโลธร
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
และข้อหาร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
จากคำให้การของในจุหรือนายชะโลธรคนนี้เนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นผู้ก่อเหตุตัวจริง
เพราะว่าให้การขัดแย้งกันเองแล้วก็ขัดแย้งกับแนวทางการสืบสวน
รวมไปถึงพยานหลักฐานอื่นที่ตำรวจเขารวบรวมเอาไว้นะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดแล้วก็ต้องสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุด้วย
คาดว่าในจุชโลธรที่มามอบตัวไม่น่าจะใช่คนยิงด้วยซ้ำ
แต่น่าจะร่วมเนี่ยแหละร่วมก่อเหตุแต่ไม่น่าจะใช่คนยิง
แล้วก็น่าจะมีคนที่ร่วมก่อเหตุอีกหลายคนแล้วก็จะตามตัวทั้งหมดมาดำเนินคดีนะคะ
ข้อมูลการสืบสวนของตำรวจพบว่าคดีนี้มีผู้ก่อเหตุ สามถึงสี่ คนค่ะ
แต่ดูในคลิปภาพมันมีกันเยอะมีกันหลายคน
คือคนอื่นเนี่ยเขาอ้างกับตำรวจว่าไม่เกี่ยวข้องนะคะ
แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยถ้าถามว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่า
เบื้องต้นทั้งหมดก็อ้างว่าไม่เกี่ยวเป็นแค่เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งส่วนตัว
คือนายจุชโลธรไปมอบตัวก็เลยให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่น
คนอื่นไม่เกี่ยวข้องคนที่ร่วมก่อเหตุมีแค่สามสี่คน
เป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันธรรมดาบอกแบบนี้นะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรียืนยันว่าเดี๋ยวตำรวจจะออกหมายจับคนที่ร่วมก่อเหตุที่เหลือทั้งหมด
มาดำเนินคดีเร็วเร็วนี้ค่ะอืม ก็ในเมื่อมีคนมารับสมอ้าง
แต่ดูแล้วท่าทางไม่ใช่คนยิง ก็เอาเป็นว่าร่วมกันก่อเหตุฆ่าเขาให้หมดเลยแล้วกัน ใช่ค่ะ